ดูเรื่องราวของกีฬาพื้นบ้านอย่างแรกที่จะนำไปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
เป็นประเพณีที่แข่งกันมาทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีกับการแข่งขันวิ่งควาย

ครั้งที่สิบสี่แล้วนะกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
จัดขึ้นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านบึงขยายนะครับ
ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก็มีประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
เป็นประธานเปิดประเพณีแข่งขันวิ่งควายเร็ว

เป็นการเฟ้นหาควายที่วิ่งเร็วที่สุด

นักวิ่งที่เร็วที่สุดบนโลกใบนี้

เป็นงานประเพณีครั้งนี้ก็มีการ

มีรุ่นจิ๋วน้องใหม่รุ่นจิ๋วซุปเปอร์
จิ๋วพิเศษรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กรุ่นใหญ่

ผมรุ่นเก่าแล้ว ไปวิ่งกับเขาไม่ไหวแล้ว

เอาล่ะแต่ก็สร้างความสนุกสนาน
และที่สำคัญนะครับได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
มีผู้นำควายมาเข้าร่วมแข่งขันกว่าหกสิบตัว
สนุกสนานเฮฮาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ว่ากันว่านี่คือหนึ่งเดียวประเด็นเดียว

ไม่มีที่ไหนไม่มีที่ไหนเขาแข่งกันมีที่ชนบุรี

ไปดูกันได้งานประเพณีแบบนี้

แล้วก็ชาวต่างชาติเขาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
มาเที่ยวมาชมที่นี่ที่ชนบุรี

กีฬาพื้นบ้านอีกแบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมนะคะ